สวัสดีฮะคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ มาถึงวันนี้ตัวกำหนดชะตากรรม
กำหนดแผนงานของรัฐบาล กลายเป็นเรื่องของโควิดอย่างเดียวแล้วครับ
อย่างโครงการเปิดเกาะภูเก็ต หรือภูเก็ตแซนบ็อกซ์
และแผนการเปิดประเทศภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวัน จะเดินหน้าหรือหยุดเดิน
ขึ้นอยู่กับเรื่องการระบาดโควิด แล้ววันนี้ที่สะดุ้งกันทั้งรัฐบาล
และสบคคือตัวเลขติดเชื้อใหม่ ที่แถลงเมื่อวาน
ของวันนี้ลดลงมาหน่อยแต่ที่แถลงเมื่อวานนี้ดู
ติดเชื้อใหม่พุ่งสี่พันกับห้าสิบเก้า เสียชีวิตสามสิบห้า
เกินสี่พันอีกแล้วครับ ทีนี้ถ้าไปเจาะดูเฉพาะพื้นที่
ยิ่งหน้าภาวะใหญ่ เอากอทมกรุงเทพมหานครก่อน
กอทมติดเชื้อสายพันธุ์อินเดียพุ่ง สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย
คลัสเตอร์ใหม่ในสามเขตที่ไหนบ้างล่ะ
บางเขนธนบุรีบางกอกใหญ่
แล้วที่น่าสะดุ้งตามไปด้วยก็คือหัวข่าวนี้ครับ เตียงโควิดในกทมวิกฤต
วิกฤตยังไงฮะ เหลือรับผู้ป่วยโคม่าแค่ยี่สิบราย
นายกสั่งเพิ่มเตียงด่วน ฝ่ายหมอหมอก็สะดุ้งครับ
หมอยงรัฐไทยกำลังเจอสายพันธุ์อินเดียโจมตีแทนสายพันธุ์อังกฤษ

นี้เนี่ย มันจะกระทบต่อการเปิดประเทศ ร้อยยี่สิบ วัน
ซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่ร้อยสิบสองวันแล้ว
แล้วจะกระทบต่อแผนเปิดเกาะภูเก็ตตามโครงการ
ว่าจะเริ่มกันในวันที่หนึ่งกรกฎานี่เหลือเวลาอีกเจ็ดวันแล้วนะครับ
จะเดินหน้าต่อ หรือจะชะลอเอาไว้ก่อน
มีคำตอบจากโฆษกสบค คุณหมอทวีสินวิษณุโยธินแถลง
หมอแถลงเปิดได้ปิดได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การระบาดนี่ แล้วอธิบายขยายความว่า
ตัวกำหนดที่จะต้องพิจารณาเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ย มีสามสี่ข้อ
อะไรบ้าง อะไรบ้างที่จะเปิดได้หรือเปิดไม่ได้เนี่ย
เอาเฉพาะว่าที่เปิดไม่ได้นี่ขึ้นอยู่กับอะไร ข้อหนึ่ง
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ ในจังหวัดภูเก็ต มากกว่าเก้าสิบรายต่อสัปดาห์

ข้อสอง มีการติดเชื้อและกระจายไปในสามอำเภอ
อย่างน้อยเนี่ยไปในสามอำเภอและมากกว่าหกตำบล
อันนี้เปิดไม่ได้ถ้าเป็นอย่างนี้ ข้อสาม
มีการระบาดเป็นคลัสเตอร์ระบาดในวงกว้าง ที่หาสาเหตุเชื่อมโยงไม่ได้
แบบนี้ก็เปิดไม่ได้และสี่ เกิดการระบาดเชื้อกลายพันธุ์
แบบวงกว้างที่ควบคุมไม่ได้
เอาเป็นว่าถ้าเกิดสี่ห้าอย่างแบบนี้ ขออภัยก็ต้องมาทบทวนกันใหม่
ว่าจะชะลอออกไปก่อนหรือไม่ นี่คือคำตอบ
จากความเห็นของสบค ที่แถลงผ่านโคศก
แต่ว่าพอไปฟังจากรองนายกรัฐมนตรีสาธารณสุข
คุณอนุทินชาญวีรกูล เมื่อวานนี้พาประหลัดเข้าพบนายก
ออกมาจากนายกก็มาให้สัมภาษณ์ ฟังดูซุ้มเสียงเหมือนจะยืนยันว่า
แล้วคุณอนุทินก็บอกว่าข้อสั่งการ คือคำสั่ง
เมื่อนายกสั่งการก็ต้องหาวิธีการทำให้ได้

ความพร้อมได้ก็จะใช้ประกอบการตัดสินใจ นี่เห็นไหมฮะ
ขึ้นอยู่กับเรื่องวัคซีน ตัดกลับมาที่นายก
ผู้ที่เป็นผู้ประกาศเรื่องนี้ นายกว่ายังไงนายกบอกว่า
ถ้าเอาไม่อยู่ มันจะทำยังไงได้ล่ะ
จึงอยากให้ขยายเวลาเปิดจากวันที่หนึ่งออกไปก่อน
อย่ามัดตัวเองว่าต้องเป็นเป็นที่หนึ่งกรกฎานี่
นายกออกตัวไว้ก่อนแล้ว ถ้ามันเปิดไม่ได้ขยายออกไป
นั่นเรื่องของการเปิดเกาะภูเก็ต ทีนี้มาดูเรื่องแผนใหญ่
การเปิดประเทศที่ว่าเหลือเวลาอีก๑๑๒วัน
สถานการณ์แพร่เชื้อในช่วงนั้นจะเป็นยังไง ยังหนักอยู่หรือเบาลง
พูดง่ายง่ายก็คือดูกันหน้างาน แล้วมีปัจจัยสำคัญ
อยู่ที่การฉีดวัคซีนด้วยครับ เพราะว่าในเป้าหมายการเปิดประเทศ
ที่ประชุมกันเนี่ย เขาคุยกันว่า กว่าจะถึงวันนั้นเนี่ย
คนไทยต้องรับการฉีดวัคซีนเท่านั้นเท่านี้โดส
เพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ กว่าจะถึงวันนั้น
รัฐบาลทำได้จริงไหม เพราะว่าที่ผ่านมาพูดตรงตรง
ราคาคุยกับราคาจริงเนี่ยมันผิดพลาดเป้าหมายไปหลายเรื่อง
ที่เกี่ยวกับวัคซีน โดยเฉพาะการได้วัคซีนมา
แล้วเชื่อมโยงไปถึงการการฉีดวัคซีนพลาดเป้ามาโดยตลอด
แล้วพอได้วัคซีนมาไม่ตามเป้าแผนการฉีดก็พลาดเป้า
จำได้ไหมครับ รัฐบาลเคยคุยว่า
จะปูพรมฉีดวัคซีนให้ได้ วันละแปดแสนกว่าโดส
แล้วเป็นไงล่ะครับ ลองย้อนกลับไปดูตัวเลข
วันที่ฉีดสูงสุดได้เนี่ยคือวันที่คิกออฟ
เปิดวัคซีนทั่วประเทศ คือวันที่เจ็ดมิถุนา
วันนั้นวันเดียวที่ฉีดได้สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด
ตัวเลขกลมๆคือสี่แสนกว่า หลังจากนั้นยอดฉีดก็ลดลงมาเรื่อย
ลดลงมาเรื่อยๆ แล้วพอมาถึงวันที่ยี่สิบมิถุนา
ฉีดได้เพียง เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า โดสเท่านั้น
ไม่ถึงแสน และนี่ เวลาที่เหลือเนี่ย
มันจะเบ่งกล้ามระดมฉีดให้ได้ตามเป้าหมาย ไหวเหรอครับ
อันนี้คือปัจจัยข้อใหญ่ข้อสำคัญที่เป็นโจทย์ให้รัฐบาล
ต้องทำและระดมสติปัญญากันทำมีเรื่องสำคัญที่อยากให้ฟังประโยค
จากฝ่ายหมอ หมอคิดยังไง เอาหมอยงก่อนหมอยง
หมอยงติงเปิดประเทศถ้าโควิดยังระบาดมากอยู่
ใครเขาจะมา คือเปิดได้ แต่ว่าถ้าเขาเห็นว่าตัวเลขบ้านเรา
ยังระบาดอยู่แบบนี้หรือใกล้เคียงแบบนี้
ใครก็จะมาครับ หมออีกคนนึงที่เรียกว่าสุดโต่งหน่อย
คือหมอธีระวรธนรัฐจากคณะแพทย์
หมอธีระวันละรอกสี่มาแน่หลังเปิดรับนักท่องเที่ยว
อีกองค์กรหนึ่งที่ออกมาแสดงความห่วงใยเมื่อวาน
ราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทย
ห่วงเปิดประเทศขอให้ทบทวนความเหมาะ
สม นี่ไงครับ นี่คือข้อท้วงติง
และความห่วงใยที่เป็นตัวเลขระบาดรายวันที่เกิดขึ้นในช่วงนี้
ส่วนสถานการณ์ในวันหน้า ในระยะทางหนึ่งร้อยสิบสองวันจากนี้
ตัวเลขการติดเชื้อจะเป็นยังไงไม่มีใครบอกได้ครับ
แต่ว่าการบริหารจัดการที่จะได้วัคซีนมาเนี่ย

ถ้าการบริหารจัดการแผนการวัคซีนรัฐบาลให้คำตอบได้
ตัวแปรสำคัญเรื่องนี้ อยู่ที่ศักยภาพ
และขีดความสามารถของรัฐบาลล้วนเลยครับ
ฝีมือกันรัฐบาลกันตรงนี้ล่ะ
แล้วสุดท้ายถึงวันนั้น การเวลาจะให้คำตอบว่า
จะเดินหน้าได้หรือหยุดทบทวน แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่แรงกดดันจาก
ประชาชน เพราะประชาชนไม่ได้มีแรงกดดันให้เปิดประเทศ
เขาขอแค่ว่าผ่อนคลายให้ทำมาหากินกันได้
และสุดท้ายที่ภาคธุรกิจ เขาก็มีความเห็นฝากถึงหมอ
ว่าอย่าคิดว่าการล็อกประเทศปิดประเทศแล้วเนี่ย
ป้องกันการระบาดได้เขายกตัวอย่างมาเลเซียครับ
มาเลเซียนี่ล็อกดาวน์ประเทศหลายรอบแล้วนะครับ
แต่ตัวเลขการติดเชื้อตอนนี้ยัง สามพัน สี่พัน อยู่
แปลว่าเปิดหรือปิดประเทศไม่ใช่ตัวแปรสถานเดียวครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ